แสบล่อหนุ่มโสดลวงออกรถขี่เชิดหนีล่อนี่คือล่อลวงใช่ไหม ใช่
ใช่ เธอรักเราไหม
เธอรักเราไหม เราไม่มีรถ ขับไปทำงานเลย
ไม่มีรถขี่ไปทำงานเลยเธอรักเราไหม

ออกรถให้เราหน่อยเดี๋ยวเราผ่อนต่อ

โดนไปยังไม่เฉลย
โดนไปกี่คนคุณผู้ชมครับ

แต่ว่าเขาไปตามจับมาได้ผู้หญิงคนนี้ก็
แม่ใช้วิชานินจาครับ

ออกมาลงออกมา ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้

ค่อยๆคุยกัน ไปเรา
เราออกไปก่อน
อย่าเข้ามา

พี่ต้องรู้สำนึกตัวเอง มึงถามกูแล้วว่ามึงทำอะไรผิด เอาเราออกไปก่อนเราดึงเราดึงออกไปก่อน มึงถามนะว่ามึงทำอะไรผิด พี่ก็คือต้องถามหนูก่อนไหม เอาเรา
เขารู้กันหมดเปลือก
รถใครพี่
พี่เอาหลักฐานมาเลยดีกว่า มึงไม่ต้องมาพูดมึงเอาหลักฐานมาเด็
ย้อนดูก่อนวิชานินจาของเธอ
คือถ้าตำรวจไม่สังเกตนิดเดียวนะ

เดียวปุ๊บเดียวตำรวจเลยเอกใจ

คือก็ไม่แน่ใจว่า
บรรดาสุภาพสตรีที่เข้ามาเนี่ยนะครับ
โดนหลอกเหมือนเหมือนผู้ชายที่ไปออกรถให้ผู้หญิงคนนี้ด้วยหรือเปล่า

เธอชื่อทิพวันหอมดวงอายุยี่สิบหกปี
ตำรวจมาจับได้ที่ห้องพักนี่อยู่ที่บ่อวินชนบุรีนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากในทวีนารีรบอายุสามสิบสองปี
เขาเป็นกู้ภัยปลวกแดงพิการขา
แจ้งตำรวจสพปลวกแดงบอกทิพวันหลอกให้ผมรัก

มุดแอบอยู่ในถุงใช้วิชานินจาอย่างที่ผมบอก
คุณผู้ชมผู้เสียหายไม่ได้มีพี่ทวีคนเดียวนะ

โรงพักนั่งกันเต็มโต๊ะม้าหินเลย

โดนทิพวรรณหลอกทั้งนั้นไม่เห็นในเอกสารออกรถทั้งนั้น

บอกโดนโดนทิพวันเนี่ย
ทิพวันเขาจะเลือกเหยื่อที่โสดนะ

ไม่มีรถน่ะหนูไม่มีรถขี่ไม่มีรถขับไปทำงานเหมือนคน
พี่ออกรถให้หนูหน่อยได้ไหม พอออกรถให้ทิพวรรณก็จะหายไปกับรถครับ ค่ะ
บางคนผ่อนรถเสียเป็นแสนครับ
ทิพวันทำไงโอ้โหคุณผู้ชม
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงเธอแสบนะ
ถ้าไม่ออกรถให้เหรอพาพวกมากระทืบ
โอ้โห พาผู้ชายมากระทืบครับรักอยู่ดีๆนะฮะ

ทิพวันนะหลังจากถูกตำรวจจับกลุ่มที่ห้องพักนะครับ
ก็ปฏิเสธไม่รู้หนูไม่รู้เรื่อง
ทำให้ตำรวจต้องปล่อยตัวไปก่อน
นักข่าวเราก็เข้าไปคุยเนี่ยพอปล่อยตัว พี่ทิพวัน
คุยกับน้องหน่อยคุยกับแซคหน่อย
แซ็กก็คุยนะทิพวันก็เล่าบอกไอ้วันที่ตำรวจมาจับอะ

หนูตกใจหนูก็กระโดดลงกระสอบ
สอบผ้าดินะไม่ได้จะหนี
ผู้เสียหายที่เข้ามาเป็นแค่คนรู้จักสนิทกันคอยช่วยเหลือกัน

ส่วนใหญ่มาชอบเธอด้วยแล้วเธอไม่เคยมีอะไรด้วยสักคนหนึ่ง
ส่วนมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์เธอเล่าบอกว่า
เธอเป็นคนจ่ายค่างวด แค่ให้ผู้ชายออกรถให้
เพราะเธอนี่ติดแบ็คลิสต์ออกรถไม่ได้
ทิพวันยืนยันว่าเธอไม่ได้หลอกนะนะและตัวเธอก็ถูกหลอกเหมือนกัน
อ้าวใครหลอกอะ ต้อม ต้อมหลอกเขาเหรอ
ต้อมนะครับต้อมบอกว่ามาบอกที่บ้านบอกเอ้ย
อยากได้รถช่วยหารถให้หน่อยลูกน้องไม่มีรถใช้
นะครับ เธอเลย ก็ไปหา มาให้ ถ่าย ไม่ได้จะถ่ายรูป
คันที่หนึ่งก็แล้วคันที่สองก็แล้วนะครับ
สองคันใช่ไหมเปล่าแปด รวมแปดคัน เธอบอกว่าเธอก็โดนหลอก หนูก็รับเอง
เอารถไปขายเหมือนกันตอนนี้เธอไม่รู้ว่ารถทั้งสิบคันไปอยู่ไหนบ้าง
ลกนะทิพย์วันนะแปลกนะ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับตีหนึ่งที่ผ่านมานี้
ตำรวจชุดสืบสวนสพปลวกแดงไปคุมตัวมาแล้ว
ไปคุมตัวทิพพวันมาแล้วมาที่โรงพักเพราะสาร
อนุมัติหมายจับแล้วข้อหาร่วมกันยักยอกทรัพย์ครับ
เบื้องต้นทิพวรรณนะครับให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ก็เป็นประโยชน์นะครับที่จะขยายผลไปสู่ขบวนการรับซื้อรถเถื่อน

เอาผิดผู้ร่วมขบวนการต่อไป
โอ้โหพี่เบิร์ตแล้วต้นเรื่องนะผู้เสียหายคนแรกอะ
พี่ทวีที่บอกว่าเป็นกู้ภัยปลวกแดงนะนะ
คือนักข่าวของเราก็เพิ่งมารู้ตอนหลังนะว่า
พี่ทวีพี่ทวีเขาพิการทางขาด้วยไง